มุมมองของคุณจตุพรพรมพันธ์ครับ

ก็บอกเลยว่าตราบใดที่ยังไม่เห็นคุณทักษิณ
มาถึงเมืองไทยเหยียบเมืองไทย

ตราบใดที่ยังไม่เห็นนายทักษิณชินวัฒน์

อดีตนายกที่สนามบินเนี่ยยังไงก็ไม่เชื่อ

ปล่อยข่าวครั้งนี้ไปตรงกับวันโหวตนายกรัฐมนตรี
เป็นการปล่อยข่าวเพื่อเร่งแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีต่าง
และหวังผลโหวตนายกรัฐมนตรี
เพราะ ยี่สิบสอง สิงหาคมเนี่ยนายเศรษฐาจะไม่ได้รับความเห็นชอบให้เป็นนายกรัฐมนตรี
เนื่องจากสวไม่ยกมือโหวตให้
และหากเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงก็จะเปลี่ยนแค่หัวก็คือนายกรัฐมนตรี
ส่วนเก้าอี้รัฐมนตรีนั้นจะเหมือนเดิม
คุณจตุพรมองด้วยครับ ยี่สิบสอง สิงหานี้ชื่อที่เสนออาจจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งด้วยซ้ำ
เพราะว่าคุณเศรษฐาอาจจะโดนสอยก่อน
เนื่องจากว่าคุณชูวิทย์จะแฉ อี พี สาม ใช่ไหมฮะ
ตอนตอกฝาโลง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ย

คาดว่าคุณอุ้งอิ๊งน่าจะเป็นนายกแต่ไม่ใช่ตัวจริง
จุดจบก็จะเหมือนกับคุณเศรษฐาก็คือถูกตรวจสอบเรื่องธุรกิจอะไรต่าง
และตัวจริงคือคนนี้ พลเอกประวิตรฮะ
เขายืนยัน โหวตผ่าน แต่จะได้เป็นหรือไม่ไม่มีใครรู้
ได้เป็นจะอยู่กี่วันไม่มีใครทราบ
อย่างที่ผมบอกว่า ถ้าเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง
คุณอุ๊งอิ๊งจะได้เป็นนายกคนที่สามสิบภายในพริบตาเดียวนะ
ลำดับที่สามสิบเอ็ดก็หนีไม่พ้นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเหมือนเดิม
ยกเว้นว่าถูกล้มกระดานเสียก่อน
การประกาศรอบนี้เนี่ยเพื่อหวังผลในการวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ต้องดูวันที่ ยี่สิบสอง ตอน เก้าโมงว่าเห็นตัวเป็นๆของนายกทักษิณ

ต้องไม่ลืมว่าการประกาศกลับแล้วไม่กลับของนายกทักษิณ

เพราะฉะนั้นท่านไม่มีอะไรเสียในเรื่องการกระบัดสัตย์กันในเรื่องนี้
แต่ลูกของท่านพรรคเพื่อไทยต้นทุนไม่มีอะไรเหลือ
เพราะการกระบัดสัตว์ดังกล่าวนั้น
ความน่ากลัวจะเกิดขึ้นมาจากผู้ที่เลือกพรรคเพื่อไทยเอง
คุณจตุพรบอกด้วยครับว่าสาเหตุที่พรรคเพื่อไทยต้องตระบัดสัตย์
เพราะว่าดีลที่ฮ่องกงเนี่ยล่ม
จากการไปสืบข่าวมาตอนนั้นมีคนไปคุยแล้วว่าจะไม่มีสองลุง
ก็เลยประกาศกลับ สิบ สิงหาคมเป็นข่าวใหญ่โต
แต่พอเกมเปลี่ยนทำให้ต้องตระบัดสัตว์และมาจับมือสองลุง
จึงมีการประกาศกลับ ยี่สิบสอง สิงหา เวลา เก้าโมงเช้า
ถ้าหากกลับมาจริงก็จะได้เห็นอดีตนายกทักษิณบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าตัวจะเจรจาขอให้นักข่าวหรือประชาชนได้เห็นบ้างไหม
เพราะว่าวันนั้นก็คาดว่าอาจจะมีการคุมเข้ม ค่ะ เรื่องของสถานที่
การเข้าไปเก็บภาพข่าวทำข่าวอะไรต่าง
นักข่าวก็แซว ว่าจะไป รอดู อดีตนายก ทักษิณที่ สนามบิน ดอนเมืองไหม เพราะฉะนั้น ท่านไม่มีอะไรเสียในการกระบัด ใน
คุณจตุพรเลยบอกว่ากลัวไปแล้วไม่เจอมากกว่า
ตอบกลับนักข่าว ที่ถาม แบบนี้ฮะเพราะการ ระบาดสัตว์ดังกล่าวนั้น